คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูความคืบหน้าข่าว นี้หน่อยค่ะครับ
กรณีที่คนขับรถแบ็คโฮลไปเจอโครงกระดูกของผู้หญิง
อยู่ในป่าละเมาะที่เชียงใหม่นะคะ
ซึ่งหลังจากที่ไปเจอเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันคือสวนสาธารณะรถไฟ
แล้วหลังจากที่เจอก็ต้องตามหาเนี่ยแหละค่ะว่าผู้ตายคือใคร
โครงกระดูกตั้งแต่หัวจนถึงขาเลยนะ
เป็นผู้หญิงอายุน่าจะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี แล้วก็กระดูกสมบูรณ์ค่ะ
คงจะเสียชีวิตมาประมาณปีนึง
แล้วเท่าที่ดูเนี่ยกระดูกตรงเชิงกรานมีการขยายตัว
ก็คือน่าจะคลอดลูกมาแล้วเ จอพวกทรัพย์สินนะครับ
เสื้อผ้ากระเป๋าสะพายเงินรวมมูลค่าประมาณ สามพัน
แล้วก็มีสร้อยค่ะสร้อยพระเป็นหลวงพ่อบุญมา
รวมถึงมีเหรียญพญาคุดที่ชาร์จมือถืออยู่ด้วย

ใช่ค่ะเจอแต่ที่ชาร์จแต่ไม่เจอมือถือ
ตำรวจบอกว่าเอ๊ะนี่จะเป็นการฆาตกรรมเอาศพมาทิ้ง

อันนี้อยู่ระหว่างการรอผลการชนะสูตร
แล้วเมื่อเช้ามันมีความคืบหน้าอะไรบ้าง
เราไปถามพันธุ์ตำรวจโทพิรมยศอาลัยค่ะ
ตำรวจที่สภแม่ปิงบอกว่าตอนนี้
กำลังระดมกำลังสืบแล้วก็ประสานไปแต่ละสภนะ
ดูซิดูประวัติย้อนหลังหน่อยช่วงปีหกสามถึงปีนี้เนี่ย
มีใครแจ้งคนหายไหม ครับ
คนที่เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า มีสภ.ไหนแจ้งไหม
แล้วก็มีการตามสืบจากพระเครื่องด้วยค่ะ

เป็นพระหลวงปู่บุญมาธรรมโชธ
อันนี้ถือว่าเป็นเกจิดังที่ปราจีนบุรีนะคะ
แล้วตำรวจก็ส่งโครงกระดูกทั้งหมดไปพิสูจน์อัตลักษณ์
ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
อีก สิบห้า วันเนี่ยน่าจะทราบผลความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ